คุณผู้ชมคะมากันที่อีกหนึ่งสาวที่ก็ต้องให้กำลังใจเธอเหมือนกัน
สำหรับนุ่นระมิดานะคะอย่างที่ทราบกันดีว่าปลายปีที่ผ่านมาเนี่ย
คุณแม่ของนุ่นเนี่ยเขาป่วยเป็นโรคมะเร็งนะคะ
ล่าสุดค่ะบันเทิงไทยรัฐได้เจอนักแสดงสาว
ที่เดินทางมาร่วมงานเยี่ยมชมและให้กำลังใจผู้ป่วย
โรงพยาบาลมะเร็งสมัยใหม่กวางโจสแตมฟอร์ดประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีน
ในฐานะอาสาสมัครต่อต้านมะเร็งเธอเผยว่าตอนนี้คุณแม่อาการดีขึ้น
ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงซึ่งรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งนี้
พร้อมกับฝากขอบคุณแฟนคลับที่เป็นห่วงโดยเฉพาะหวานใจหนุ่มหลุย
ที่คอยเป็นกำลังใจให้กับเธออยู่ตลอดนะคะ
แต่หลุยเขาก็จะเหมือนแบบรู้ว่าเราช่วงไหนเราเริ่มแบบไม่ไหวแล้ว
ไปเที่ยวไหมเหมือนมันผ่อนหนักให้มันเป็นเบาได้อะไรอย่างนี้
ตรงว่าการมาเป็นอาสาสมัครของคือจากการพาคุณแม่มารักษาที่นี่ค่ะ
เขาเรียกภาระที่นุ่นจะต้องทำอย่างเงี้ยก็ไม่ไม่มีอะไรน่ากังวลนะคะ
คือพอที่นี่พอคุณมีอาการนิดหน่อยก็ถึงเลยอยู่แล้วอะไรอย่างนี้
เราก็เลยเหมือนนุ่นก็กลับไปทำงานของนุ่นได้โดยที่ไม่ต้องมานั่งห่วงว่าแม่จะเป็นยังไง
ชื่นชมนะนี่เธอก็ไปในฐานะอาสาสมัครต่อต้านมะเร็งด้วยนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งข่าวที่ชาวเน็ตเขาก็อยากรู้เหมือนกัน

คู่เรามันอยู่ด้วยความเข้าใจอะ มัน มันมัน
มันไม่มีเขาเรียกเงื่อนไขอะ
วันหนึ่งนุ่นก็ต้องทำให้คุณพ่อคุณแม่ให้เกียรติพ่อแม่ให้เกียรติตัวเรา

แต่คำถามคือมันแต่งเมื่อไหร่ก็ได้
ปีนี้ไม่มีแพลนแน่ ไม่รู้

เพราะตอนนี้จริงนุ่นก็แพลนว่าจะไปสู่สุขภาพ

ดาราหลายคนเขาก็เลือกวิธีการฝากไข่
เพราะว่าอายุมันมากขึ้นเนี่ยอะไรในอนาคต

นี่ก็ถือว่าเป็นการวางแผนเอาไว้ก่อน

ถูกต้องก็เป็นกำลังใจให้กับคุณนุ่นด้วยนะคะ